ตุ๊กตายาง ทำไม เฮ้ย ตุ๊กตาเทพไอ้ตุ๊กตายางถ้าต้องนึกถึง เพราะตอนนี้เขาฮิตกันไง ตุ๊กตาเทพ
ใช้เหรอตุ๊กตายาง นี่ ไม่นี่ไม่รู้จัก ฉันก็งง ฉันก็งงว่ามันจะทำตุ๊กตายางเธอใช้เหรอ ตุ๊กตาเทพ ตาเทพค่ะ แข่งกับญี่ปุ่น
ไม่รู้จักตุ๊กตาเทศแต่รู้จักตุ๊กตายาง

ก็มันอยู่ที่สังคมนะสังคมว่าเออทำแล้วมันเกิดประโยชน์ไหมล่ะมันจริงหรือเปล่า

วันหน้าเดี๋ยวก็ดูสิมันจะยั่งยืนเปล่าผมไม่รู้ไง
แต่ก็เพราะว่าบางทีมันก็ความเชื่อไง

ขาดในสิ่งที่มันไม่ควรจะขาด
เกินสิ่งที่ไม่ควรจะเกินมันก็ยุ่งอยู่แบบนี้แหละนะ
เห็นเขามีโปรโมชั่นมีแบบ

ไหนมีมากใช้มากถ้ามีน้อยก็จะไปซื้อ

เป็นเรื่องของภาคอุตสาหกรรมภาคการผลิตของที่

อันนี้มันก็เรื่องเขา

ตกลงเรื่องยางนี้ได้ข้อสรุป เอาเงินจากไหน ไม่เลี้ยง ไม่เลี้ยง

สรุปหรือยังครับว่าจะเอาเงินจากส่วนไหนไปช่วย

อยากรู้ทุกอย่างเลยแล้วป่ะ
อ้าวก็เห็นมีปัญหาอยู่ครับ